เอากินกันให้อิ่มน้ำสำราญ

แรกที่จะพาไปก็คือเมนูหมูกะปิ
หมูกะปินี่แหละคุณผู้ชม

คือมันสั้นได้ใจความมันไม่ต้องมีอะไรยืดเยื้อนะฮะ
คือแบบเมนูที่มันรู้สึกว่าโอ้โหมันน่ากินมาก
แต่ว่ายังไม่พาไปกินหมูพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน

ใจกันไว้ก่อนของดีมันต้องเก็บเอาไว้ซ่อนเอาไว้

คือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แห้งคุณ
เห็นแบบนี้คิดว่ามันจะมาเป็นแบบข้าวเหนียวหมูใช่ไหม

บาทห่อละห้าบาทเท่านั้น

ใช่ค่ะมาเป็นห่อแบบนี้แหละนะคะ
รสชาติอร่อยถูกปากมากเลยค่ะ

เทศบาลเมืองหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ซึ่งย่านนี้ก็ถือว่าเป็นย่านถนนสายวัฒนธรรมเก่าแก่ของจังหวัดทีเดียวนะคะ
ป้าแดงหรือว่านางวลีรัฐพรมคณะอายุหกสิบแปดปีค่ะ

คือเป็นเจ้าของสูตรเด็ดสูตรนี้เลย
ก๋วยเตี๋ยวหมูแดงเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
มีการคิดค้นสูตรพร้อมกับพัฒนารสชาติมาเรื่อย
จนอร่อยถูกปากลูกค้า

มีเส้นก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้าได้เลือกมากมายอย่างที่เราเห็นกัน
เส้นหมี่บะหมี่เหลืองนะคะโอ้เยอะแยะค่ะ
หลายคนชอบแบบไหนก็เลือกทานกันได้เลยนะคะ

โรยหน้าข้างบนด้วยถั่วคั่วบด
แล้วก็ตามด้วยหมูแดงแบบนี้

แล้วก็ห่อด้วยใบตองนะคะ

เห็นแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันอร่อย

บางคนบอกว่าอยากทานบะหมี่กับเส้นหมี่

ความเด็ดของสูตรนี้คุณคืออะไรรู้ไหม

ทำให้มันได้รสชาติที่มันเปรี้ยวแบบอร่อยลงตัว
ก็มีกลิ่นหอมของส้มจี๊ดด้วย
ป้าแดงบอกอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่า
ห่อก๋วยเตี๋ยวขายวันละสี่ร้อยห้าสิบห่อเท่านั้น
โดยจะเข็นรถออกไปวางขายอยู่ริมถนน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไป
ใช้เวลาวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะ

ชั่วโมงเท่านั้นสี่ร้อยห้าสิบห่อ

ใครที่หิวรับรองว่าอิ่มท้อง

ย่อมเยาว์มากเพราะห่อ๕บาท
บาทนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่า
ตลอดกินมาทีวางแซนวิชในมือเลยค่ะ

แล้วก็มาดูอาหารเมนูต่างที่เรามานำเสนอ
มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว